ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ให้ฮะ
เพราะว่ามีบ้านหลังหนึ่งที่ปฐุมธานี
คือเจ้าของบ้านตื่นมาเนี่ยโอ้โหเจอโรงศพมาวางอยู่หน้าบ้าน งงมากเลย
โรงศพนะฮะ ตื่นมาแล้วทำยังไงอะ โอ้โห ใช่นี่ ค่ะ
มีแค่โรงไง ไม่มีอะไรอยู่ในโรงเนี่ย เขียนไว้ด้วย นะเขียนไว้ด้วยเนี่ย
บอก ปากดีนัก ปากดีเดี๋ยวนอนโลงวงเล็บไอ้เลาะ ไม่เชื่อลองดู
ขู่กันเลยเหรอคะ ขู่กันแบบนี้เลยเหรอคะเราะเนี่ยชื่อคนในบ้าน อย่างนี้เลย
ใส่รูปหัวใจไว้ให้ด้วยหนึ่งดวง นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นเราเราจะทำยังไง
คือโรงศพเนี่ยราคาไม่ได้ถูกนะคะราคาหลักพันนะคะ
คือถ้าจะมาขู่กันแบบนี้เอาเงินไปทำอย่างอื่นเถอะ

ไม่รู้ไปซื้อมาหรือเปล่าไปยกของใครมาก็ไม่รู้นี่ฮะ
นี่เป็นโรงศพนะฮะที่เอามาตั้งทิ้งไว้หน้าบ้านของนางจำปีป้อมทรัพย์อายุหกสิบปี
บ้านอยู่ที่หมู่สิบสองตะบนคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงไปเลยครับลงไปพื้นที่นี้นะฮะไม่ได้ลงลงไปในโรง
ลงไปในพื้นที่นี้นะไปดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พื้นที่นี้เนี่ยมีบ้านสีหลังสี่หลังอยู่ในรั้วเดียวกัน
คือสี่หลังเนี่ยเป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะแต่โรงเนี่ยมันมาตั้งจำเพาะเจาะจงในบ้านหลังของนางจำปี
นางจำปีบอกว่า เราะเนี่ยคือชื่อของลูกชาย ลูกชายชื่อนายไพเราะนะ เป็นชื่อในโลงศพนั่นแหละที่เขียนเอาไว้ ว่าไอ้เราะเนี่ย ค่ะ
โดยเมื่อเช้านะครับประมาณตีห้าตื่นมาทำกับข้าวจังหวะนั้นน้องสาวกับน้องเขยขับรถออกจากบ้าน
จะไปส่งหลานไปโรงเรียนก็เห็นโรงศพตั้งขวางทางอยู่นะทางออกหน้าบ้านน้องสาวก็เรียกทุกคนมาดู
พอน้องเขยเปิดโลงดูก็ไม่มีอะไรนะฮะมีแต่ข้อความที่เขียนขู่เอาไว้ถึงลูกชาย
เขียนไว้บนฝาโลง ซึ่งนางจำปีบอกว่าปกติแล้ว ลูกชายก็ไม่เคยไปยุ่งกับใครนะ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใครตอนนี้คนในบ้านโอ้โหกลัวกันหมด
อยากจะถามไปยังคนก่อเหตุว่าทำแบบนี้ต้องการอะไรมีปัญหาอะไรทำไมไม่มาคุยกันตรง
มันเปิดเลยแล้วหลานอยู่ในรถบอกปูอย่าเปิดปูอย่าเปิดอันนี้มันเปิดเลย
เปิดมาข้างในก็ไม่มีอะไร ก็เห็นเขียนชื่อไว้ ก็งงนะ
เพราะว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
ไม่มีเขาเป็นคนพูดเพราะ

ไม่เคยทะเลาะกับใครไม่เคยอะไรอย่างนี้

แต่อยากให้ตำรวจจับให้ได้
แค่เห็นโรงก็ตกใจแล้วเนาะ

แต่อันนี้มันเกินไปมาขู่กันแบบนี้

นายไพร้อป้อมทรัพย์อายุสามสิบเก้าปี
ผู้ที่มีชื่ออยู่บนฝาโลงแล้วเขียนข้อความถึงเขาไว้

นายไพร้อนี่บอกว่าเขาทำงานอยู่ที่อบตคลองหก
ตอนเช้ากับตอนเย็นจะขับรถ
รับส่งนักเรียนยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร
โดยเฉพาะที่ทำงานก็ไม่มีปัญหากับใคร
อยากรู้เหมือนกันว่าใครทำแบบนี้และทำไปเพราะอะไร
เพราะตอนนี้ทุกคนในบ้านเขาหวาดวิตกกันหมดหวาดกลัวกันหมด
โดยเฉพาะแม่กับญาติญาติที่ส่วนใหญ่เป็นคนเท่าคนแก่แล้วทั้งนั้น

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะไปตรวจสอบนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาจะเห็นรถกระบะมาจอดที่ถนนเรียบคลองหก
ตอนตีหนึ่งครึ่งผู้ชายสามคน
ปกปิดใบหน้านะแล้วก็ช่วยกันยกโลงศพลงมาเห็นไหมโอ้นี่
แล้วก็ขึ้นรถหลบหนีไป

จะไปซื้อลอตเตอรี่เหรอฮะ ไม่จะบอกเออทุ่มเทเนอะทุ่มเทกับการมาขู่เขาเนอะโอ้โหไป
หารถกระบะมาขนโลงมามากันสามสี่คนนึกออกไหม แล้วก็ปกปิดใบหน้า
พันมาเรียบร้อยเลยนะครับนายไพร้อบอกว่าเชื่อว่าคนก่อเหตุต้องมาดูลาดเราไว้ก่อนแล้วนะ
แล้วก็คงจะจ้างวานกันมา
แล้วต้องรู้ว่าที่หน้าบ้านเขามีกล้องวงจรปิด

ในการปกปิดใบหน้า ใช่ครับ ไม่ไม่เคยมีใครนะ ในที่ทำงานไม่ไม่
หรือว่าน่าจะมาขู่มาเล่นแต่ว่าไม่รู้ก็คือใครอะ มันสันนิษฐานยากครับ แต่เราก็ยืนยัน
ไม่มีศัตรูนะครับผมคือพ่อแม่กลัวกลัวกลัวมากครับ คือยังไงก็มันมันแรงไป

เดี๋ยวจะสืบสวนให้นะครับพันธมตเอกรามนรงเกียรติบุญเกิด
กับการสพคลองห้าบอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังไปตรวจสอบ
ตามร้านจำหน่ายโรงศพในพื้นที่ เพื่อจะดูว่ามีใครมาซื้อโรงลักษณะแบบนี้
ในช่วงเวลาวันแบบนี้แบบนี้บ้างนะครับ
เพื่อขยายผลไปหาคนที่ก่อเหตุนะฮะอ่าส่วนโรงศพเนี่ย
ตำรวจก็เอาไปให้วัดแล้ว นี่ฮะเผื่อเอาไปใช้ประโยชน์
สำหรับผู้ที่เขาไม่ค่อยมีสตางค์หรือว่าศพไม่มีญาติ
ค่ะ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้เฉยเฉยนะครับมีรายงานว่าสาเหตุมันอาจจะมาจากที่
นายไพร้อเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์ตำรวจจับยาเสพติดในพื้นที่นะ
ทีนี้ผู้ต้องหาเป็นลูกน้องของเพื่อนสนิทของนายไพร้อค่ะ
ก็เลยคิดว่านายไพร้อแจ้งเบาะแสอะไรอย่างเนี้ยอ่า
แก๊งค้ายาอาจจะคิดว่าเอ้ยนี่มันเป็นเพื่อนของอ่า
คนที่เรารู้จักนี่ว่ามาแจ้งเบาะแสให้มาจับเราหรือเปล่าอย่างนี้
ก็เลยไปขู่ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ลงทุนมากกับการไปขู่
ถ้าคนก่อเหตุจะเอาลงศพคืนก็ไปเอาที่วัดได้นะฮะค่ะอ่า
แถวคลองห้าถามตำรวจสพคลองห้าก็ได้ เอาไปทำอะไรดี
ก็ไม่รู้เผื่อมันอยากจะได้คืนก็ไปหาตำรวจเขาว่าพี่ครับ
พี่เอาโรงผมไปไว้ไหน ใช่ใช่ ขอคืนดีกว่า นะคะ